เคาะยำแตกดังเปาะเปาะ โอ้อะไรเนี่ย
ทำคืนดึกดื่นมืดแบบนี้มาหาหงหาเห็ดอะไรยังไงกันนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาว
กำลังมาหาเห็ดชาวบ้านหลายพื้นที่เขาบอกว่า
ช่วงเวลาหาเห็ดยามกลางคืนเนี่ยจะทำให้เราเห็นเห็ดได้ชัดเจน
เพราะแสงมันสะท้อนตกกระทบนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาเย็นค่ำ
เห็ดก็เติบโตดีไม่เฉาไม่เหี่ยวอะไรด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กน้อยเล่าสู่กันฟังในช่วงของสภาพอากาศเย็นแบบนี้
แต่ว่าขอเตือนเรื่องสภาพอากาศที่มีค่าฝุ่นละอองเนี่ยเกินมาตรฐานหน่อย
ดูจากโมเดลอากาศตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมขยายให้เห็นใหญ่นะคะจะเห็นว่า
กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่สีแดงชัดขึ้นมาเลยค่ะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมจาก แอร์วิชวล นี้นะคะก็จะเห็นว่า
หรือประมาณ ห้าสิบสามจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ก็ถือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
เพราะฉะนั้นเห็นหมอกจางเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันคือ อากาศเย็นนะคะ
ฝุ่นละอองค่ะเฝ้าระวังดูแลสุขภาพกันด้วย
ส่วนพื้นที่อื่นก็ถือว่าได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อย

มาดูเรื่องสภาพอากาศกันบ้างนะคะ
ต้องจดจำเป็นสองคำนี้แล้วกัน

แม้ว่าภาคใต้จะมีฝนตอนบนเนี่ยอากาศจะเย็น
แต่ไม่ถึงขั้นตกหนักมากแล้วก็ไม่ถึงขั้นว่าจะเย็นจัด

ไปดูกันก่อนที่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชม
ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากนะคะ
เพราะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพัด
พาดผ่านลงมาก็ทำให้ภาคใต้ฝนตกหน่อย
ส่วนภาคเหนืออากาศสบายนะคะโดยเฉพาะตอนเช้ามีหมอก
ส่วนยอดดอยอากาศอุณหภูมิเนี่ยเย็นเลยอยู่ที่ประมาณเลขหนึ่งหลักนะคะ
อีสานกับภาคเหนือไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก
แต่ว่าภาคกลางกับภาคตะวันออกก็มีความใกล้เคียงกันคือมีเมฆบางส่วน
แต่ภาคตะวันออกเนี่ยนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จันทบุรีและตราดด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกหนักหน่อยนะคะประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะถ้าหากว่าบริเวณที่มีฝนตกก็ตกประมาณ
มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
กรุงเทพมหานครฝนอาจจะเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
แล้วก็อากาศเย็นส่วนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนร้อนแบบแสบผิวเลยทีเดียว
ยังมีความแห้งจากอากาศในช่วงของหน้าหน้าหนาวนี้ด้วยยังไง

ส่วนพ่อแม่พี่น้องบางพื้นที่ที่จะได้ไปเก็บเห็ดเนี่ยนะคะ
ถ้าหากออกไปกลางคืนไม่คุ้นเคยชินพื้นที่ต่างเนี่ย
ก็ระวังกันด้วยทั้งเรื่องของสัตว์น้อยใหญ่สัตว์มีพิษหรือว่าสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็น
ดิฉันรู้สึกว่าอากาศมันหนาวชวนขนลุกยังไงไม่รู้
ดิฉันขอตัวดีกว่านะคะคุณผู้ชม